คุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันดีกว่า
ลงใต้กันไปนะครับไปเจอกับแหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งนะครับ
ภาคใต้ถึงแม้ว่าจะไปเที่ยวส่วนใหญ่จะไปทะเล
แต่ว่าภูเขาเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวได้เหมือนกัน
แล้วก็ที่นั่นทะเลหมอกก็มีด้วยนะ

โอโอปักใต้บ้านเรา
มีน้ำมีเขา ทะเลกว้างไกล
นี่ที่จังหวัดพัทธลุงเมืองลุงไง
พัทธลุงครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าท่องเที่ยว
เพราะว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเขามีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างหลายแห่ง
รอให้นักท่องเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปลองสัมผัสกันดู
และนี่คืออีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจนะครับ
สูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าริมป่าบนเทือกเขา
แล้วก็ไอหมอกยามเช้า ที่นี่ภูรุ่งแจ้งครับ ว้าว
ภูรุ่งแจ้งทอแสงตะวัน

ชาวพัทธลุงเขาเรียกว่าแสงหวันแสงหวัน
แสงวันแสงวัน เออ
อยู่ที่ไหนอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
ตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหรา
จังหวัดพัทธลุงนี่แหละอย่างที่ผมบอกไป
เขาบอกว่าชนในคนในชุมชนนะครับ

ให้กลายเป็นจุดชมวิวเป็นจุดกลางเต็นท์แล้วก็ชมแสงแรกของวันน่ะ มันกลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ ว้าว
ที่นี่ไปซะแล้วนะครับเรียกได้ว่าเปิดตัวต้อนรับปีใหม่เลยที่กำลังจะถึงนี้คือ สองพันห้า
สำหรับคำว่ารุ่งแจ้งก็เป็นภาษาถิ่นของชาวพัทธลุงนะครับ
ก็คือหมายถึงรุ่งเช้าหรือว่ารุ่งอรุณ
ภูเขาแห่งนี้นั้นมีทัศนียภาพยามเช้าที่สวยงาม
ก็เลยถูกขนานนามว่าภูรุ่งแจ้งนะครับ

ใครที่อยากจะไปเปลี่ยนบรรยากาศจากเที่ยวทะเลนะ
ไปลองเดินเขาสัมผัสบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติได้
ไปกันที่ภูรุ่งแจ้งทอแสงตะวันตะบนคลองทรายขาว
อำเภอกงหราจังหวัดพัทธลุงนะครับ

หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นเอาไว้ให้นะครับ
ติดต่อคนนี้เลยคุณมนตรีอินขาว
เขาเป็นประธานกลุ่มเครือข่ายท่องเที่ยวคลองทรายขาวนั่นเองครับ

มุมไหนก็สวยนะคะจะไปถ่ายภาพจะไปจิบกาแฟยามเช้าแบบนี้
โอ้โหภาคใต้เมืองลุงนะ
ใช่เห็นท้องฟ้านี่มีหลายสีเลยนะ
มีหลากหลายสีมีสีม่วงชมพูส้ม
คือพระอาทิตย์ตอนกำลังขึ้นเนี่ยมันจะสาดแสงส่องลงมา
ทำให้วิวทิวทัศน์แถวนั้นสวยมาก
แล้วตอนนี้อากาศดีมากอยากให้ไปเที่ยวกันนะ
เมืองไทยเที่ยวได้ทุกที่เลยค่ะ